คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นในท้องที่สพแม่พลิกของจังหวัดลำปางนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วในมือเนี่ยถือปืนด้วยค่ะ
ถือสายไปสายมาก็ไม่รู้นะคะว่าปืนจะลั่นดังโป้งป้างแล้วไปถูกใครตายบ้าง
สุดท้ายตำรวจสพแม่พริกค่ะต้องลงพื้นที่ไปเกลี้ยกล่อม
เกลี้ยกล่อมจนเอาซะตำรวจเหนื่อยเลยค่ะ

ไหมยอมค่ะผู้ชายคลั่งคนนี้ชื่อว่านายนัทพงศ์
มังคละวงอายุยี่สิบเก้าปีนะคะเป็นชาวบ้านของแม่พริกนั่นแหละ

สองข้างเลยนะถืออาวุธปืนปากกาขนาดจุดสามแปด
สายไปสายมาตะโกนไม่ให้ใครเข้ามาใกล้
เจ้าหน้าที่ต้องมีการปิดล้อมเกลี้ยกล่อมนายนัทพงศ
อยู่สักพักหนึ่งชั่วโมงกว่าก็ไม่สักพักกันนะคะ
ที่สุดแล้วนายนัทพงศ์ยอมมอบตัว
พร้อมกับอาวุธปืนปากกาสองกระบอก
ตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบปากคำ
พร้อมกับมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ของการพกพาอาวุธปืนแล้วก็การมีครอบครองนะคะก็เป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนนะคะทีนี้ที่มาของอาการคลั่งมันเกิดขึ้นได้ยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้ย้อนกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
นายนัทพงศ์เนี่ยเจ้าตัวที่บอกว่าคลั่งเนี่ย
ได้มีการโพสต์ภาพอาวุธปืนพร้อมกระสุนปืน
ขนาดต่างลงในโลกออนไลน์
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอแม่พริกเนี่ย
เขาทราบเรื่องเขาก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เนี่ยภาพนี้ค่ะโอ้ก็กลัวนะคะ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่ไปเชิญตัว
นายนัทพงศ์มาพบที่ศูนย์ดำรงธรรม
พอนายนัทธพงศ์มาถึงเจ้าหน้าที่อศ.
ไปตรวจค้นไปตรวจค้นที่ตัวตอนแรก

งั้นขอไปค้นที่รถรถมอเตอร์ไซค์ของนายนัทพงศ์
พอไปถึงค่ะไปพบอาวุธปืนปากกาขนาดจุดสามแปด
พร้อมเครื่องกระสุนปืนอีกแปดนัด
จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้นายนัทธพงศ์เนี่ย
ไม่พอใจพอไม่พอใจเสร็จปุ๊บคลั่งเลย
คลั่งเลยถือปืนวิ่งออกไปแบบนั้นนะคะ
สุดท้ายตำรวจล้อมจับล้อมจับได้สำเร็จนะคะ